ให้ล้าน ลูกเสียเหงื่อไป
บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า
ขอเพียงว่าลูกคืนนา ได้เห็นแม่มีสุขใจ แม่บรรย
บรรยากาศคล้ายงานวันเด็ก
ร้องครบทุกคำไหมเนี่ย ครบไหมคิดว่าครบไหม ครบ
ร้องถูกทุกคำไหมครับ มั่นใจ ถูกครับ
เปล่าครับ มั่นใจครับ หวัดเสียว

กล้องนะฮะรอเลยฮะเป็นคนขึ้น

กล้องเนี่ย พร้อมจะฟังคำเฉลย
หรือยังครับ นู่นมองไป พร้อมนะครับ
ทางนู้นเลยครับ และสำหรับ
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่า
หนึ่งหมื่นบาท

และเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณยาย
เอาล่ะคุณยาย
ตอนนี้คุณยายดีใจนะครับ

ดีใจค่ะไม่เคยมีเงินอย่างนี้ค่ะ

ดีใจค่ะ ดีใจที่สุดที่หลานทำได้ค่ะ
เคยมีเงินหมื่นไหมคะคุณ ยาย ไม่ เคยค่ะ
ยายเขาภูมิใจกับออโต้เนี่ยออโต้ทำเงินได้หมื่นนึง
ยายไม่เคยมีเงินหมื่นหนึ่งเลยทำได้ในเพลงแรกแบบนี้

กอดยายไว้ คุณยาย

ภูมิใจใช่ไหม

ถามว่ายากจนไหมก็ ก็ไม่มีหนี้มีสินไม่ไม่เคยไปกู้ยืมอะไรใครเขาค่ะ

แต่ว่า เราขายได้เราก็กินแค่นั้น

บาท แต่บาทเดียวไม่เป็นหนี้ใคร

ก็จะจะคอยบอกพี่โต้บอกว่าพี่โต้วันนี้นะขายแค่นี้นะครับ
บางวันถ้าไม่ได้ขายก็พี่โต้ได้ไปแค่นี้นะ
ยายไม่เอาแล้วไว้ซื้อกับข้าวตอนเย็นเนาะ

ที่โรงเรียนมีข้าวยายครูเลี้ยงหมด
จริงแล้วพี่ออโต้เป็นคนที่มันไม่ชอบกินเนื้อกินหมูกินปลา
พอมีน้ำพริกผักลวกเขาก็อยู่ได้กินได้เหมือนยายเขาอะค่ะ

ชื่นชมในภาวะการเป็นมนุษย์ที่ไม่มีหนี้ค่ะ

ที่นำไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราในเพลงแรกนะครับ
จากเพลงหยาดเหงื่อเพื่อแม่เอกพลมนตรการนะครับ
เอาละ ต่อเลยไหม

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

แอบเห็นรอยยิ้ม
อีกแล้ว รอยยิ้มอ่อนหวานแบบนี้

ออโต้ครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
พี่ออโต้จะสู้หรือจะหยุด
คิดก่อน สู้ครับ สู้ครับ
ตัวช่วยจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
พี่ออโต้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ผู้แข่งขันของเราตัดสินใจใช้ตัวช่วยจาก
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

มาดูซิว่าจะได้ตรงตามใจหรือไม่นะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ

ใช่แล้วครับ เป็นเบอร์ใครครับ

แล้วคิดว่าคุณน้าจะร้องเพลงนี้ได้ไหมอะ

ออโต้รู้ยัง มันชื่อเพลงอะไรครับลูก โอม ใช่ปะเนี่ย ดูแล้วครับ คาถาครับ ครับ
อยากเลือกต่อไหมเลือกได้อีกสองแผ่นจนกว่าจะเจอไอ้ข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ได้
เอาไหม เลือกต่อหรือจะให้โทรเลย เลือกต่อนะโอเคดีมากฉลาดนี่เรา เลือกต่อครับ
เอาละครับตอนนี้ตัดสินใจเลือกต่อนะครับ
แผ่นที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแผ่นไหนครับ
สี่
เอาละครับตอนนี้มาดูกันตัวช่วยแผ่นที่สองที่นักสู้ชีวิตของเราเลือกคือแผ่นที่สี่

ข้ามเพลงนี้ไปเลย หมายความว่า

บาทแล้ว ได้สองหมื่นบาทแล้วถูกต้องได้สองหมื่น
นักสู้ชีวิตตัวน้อยของเรานะครับมีแล้วสองหมื่นบาท
เป้าหมายเขาคือ สี่หมื่น บาทพร้อมกับตัวช่วยอีกหนึ่งตัว
ยังไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้หนทางสวยหรูทีเดียวนะครับ
เราต้องมาดูกันคราวหน้าแล้ว พักก่อนนะไปซ้อมมานิดนึง
เอาละครับติดตามเชียร์นะครับนักสู้ชีวิตตัวน้อยของเรานะครับ
พี่ออโต้คนนี้ได้ใหม่นะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ

ปั่นจักรยานไปขายดีกว่าไหมใครเป็นคนคิดเรื่องนี้
หรือว่ายายเจี๊ยบบอกหรือว่าออโต้คิดได้เอง คิดได้เองครับ
เคยมีพลาดพลั้งไหมรถเลิศล้มขนมหกหมดเลยมีไหม อ่า มีค่ะ